มาเริ่มต้นกันที่ใบเตยอาสยามนะคะ
ก่อนหน้านี้ถูกแฟนหนุ่มคุณดีเจแมนเนี่ย
คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางเพื่อนฝูงเนี่ย
แต่คุณรู้ไหมมีข่าวลือออกมา
ว่าที่แต่งฟ้าแลบขนาดนี้เนี่ย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเกิดป่องก่อนแต่งซะอย่างนั้น
ล่าสุดค่ะใบเตยเขามีคิวออกงานอีเวนต์ขอเจ้าสาวสดร้อนเลยเมื่อเย็นนี้

ควงมากับว่าที่เจ้าบ่าวดีเจแมนร้องเพลงหยุดจ้า

จริงคุณดูไปดูมาเนี่ยเหมือนเป็นงานแต่งตัวเองซะเองเลย
อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมซูมดูกันชัดไปเลยว่าชุดที่ใบเตยใส่มาเนี่ย
เรสสีครีมแขนพองแต่ท้องจะพองหรือเปล่าให้คุณผู้ชมดูกันเอาเองนะคะ

เพราะเจ้าตัวเขาคอนเฟิร์มเองเลยว่า
มีข่าวดีแค่สละโสดส่วนเรื่องเบบีตอนนี้ยังนะคะ
แต่ว่าในอนาคตไม่แน่จ้ะ

ใช่แล้วเดี๋ยววันที่ห้าตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ทั้งคู่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวานะคะ

อันนี้ไม่ได้ท้องนะคะอ้วน